เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะเกาะกระดานจังหวัดตรังคว้าอันดับหนึ่งเป็นชายหาดสวยสุดในโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
จาก World Beach Guide นะคะ แล้วก็นอกจากนี้เห็นบอกว่ามีชายหาดในไทยคว้าชายหาดสวยที่สุดอีกเพียบเลย
นายอนุชาบูรพาชัยศรีค่ะรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองและปฏิบัติการหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ระบุไว้นะคะ บอกว่าเว็บไซต์แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวชายหาดของ World Beach Guide ของประเทศอังกฤษ
ได้มีการเปิดเผยข้อมูลจัดลำดับในหัวข้อ หนึ่งร้อย ลำดับ
ชายหาดที่สวยที่สุดในโลกประจำปี สองพันห้า
โดยมีชายหาดจากประเทศไทยติดอันดับถึง ห้า แห่งด้วยกัน
อันดับที่หนึ่งนะคะคือเกาะกระดานจังหวัดตรังค่ะ
อันดับที่เก้าเป็นหาดเร่ไลหาดไร่เลนะคะจังหวัดกระบี่
แล้วก็อันดับ สิบแปด นะคะ หาดฟรีดอมจังหวัดภูเก็ต ลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด หาดแหลมหาด

และอันดับที่ สี่สิบสี่ นะคะอ่าวตะโนดเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
สำหรับเกาะกระดานนะคะที่คว้าอันดับหนึ่งนั้น
ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมาก
คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะเคยไป
เป็นเกาะที่สวยที่สุดค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยยังคงมีสภาพสมบูรณ์
อยู่ห่างจากทางภาคใต้ของจังหวัดภูเก็ต
แล้วก็อยู่ใกล้กับเกาะพีพีเพียง สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ
ล้อมรอบไปด้วยความสวยงามตามธรรมชาติ และก็ไม่ค่อยมีคนพลุกพล่าน
เสียงรบกวนก็ไม่ค่อยมีนะคะ
และที่สำคัญค่ะถือว่าเป็นเกาะที่มีสภาพทางสิ่งแวดล้อมทางทะเลดีเยี่ยมอีกด้วย
ได้รับการคัดเลือกให้เป็นลำดับที่หนึ่งของชายหาดที่สวยที่สุดในโลกนะคะ
จัดอันดับดังกล่าวนี้การจัดอันดับนี้ถือว่าเป็นการจัดลำดับที่
แสดงให้เห็นถึงความนิยมและความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ที่มีต่อแหล่งท่องเที่ยวของทะเลไทยที่สวยใสสะอาด
แล้วก็แสดงให้เห็นถึงระบบนิเวศทางทะเลที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ
และอีกครั้งเนี่ยถือว่าเป็นการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวทางทะเลอีกด้วย
ทำให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ
ต่างพากันอยากมาเยือนเกาะกระดานตลอดทั้งปีอีกด้วยค่ะ
การจัดลำดับนี้นะคะถือว่าเป็นอันดับที่ขึ้นชื่อ
แล้วก็เกาะกระดานเนี่ยก็ผงาดขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่ง
ของทะเลที่สวยสะอาดน้ำใสติดอันดับหนึ่งของโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะในเมื่อเมืองไทยของเรามีของดี
มีทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้
ก็อยากจะให้ช่วยกันดูแลสภาพแวดล้อมทั้งชายหาด
แล้วก็ใต้ท้องทะเลให้รักษาแชมป์
เป็นชายหาดที่สวยที่สุดในโลกแบบนี้ต่อไปนะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ